ส่วนชาวพม่าที่ถือเป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยมากที่สุด
ตามข้อมูลตัวเลขของสำนักบริหารแรงงานต่างด้าว กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ
ส่วนลองลงมาก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวแล้วก็กัมพูชา
โดยข้อมูลจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานณวันที่ สิบหก มิถุนายน
ระบุว่าแรงงานต่างด้าวที่พบในไทยและขึ้นทะเบียนแรงงานมีทั้งหมด สองล้านห้าหมื่นสามพัน กว่าคน
แบ่งเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพัน คน
รองลงมาเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา สี่แสนแปดหมื่น กว่าคน
และแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน คน
โดยหากมองเฉพาะแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าที่ได้รับอนุญาตทำงานในไทย
แบ่งเป็นแรงงานไร้ฝีมือถึง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพัน กว่าคน
หรือว่าเกือบทั้งหมดของแรงงานพม่าและอีก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คน เป็นแรงงานประเภทมีฝีมือ
เมื่อเจาะจงข้อมูลไปที่จังหวัดสมุทรสาครก็จะพบนะครับว่า
มีแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าประเภทไร้ฝีมือที่ได้รับอนุญาตทำงานกว่า สองแสนสี่หมื่น คน
ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมงทะเลแล้วก็แปรรูปสัตว์น้ำครับ